คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งแถวแถวบังนาในกรุงเทพนะคะ
เสียชีวิตหนึ่งบาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่ง
แล้วคนที่เจ็บเนี่ยน้องก่อย่าเด็กผู้หญิงอายุเพิ่งสิบสามเองค่ะ
เหตุการณ์ก็คือนายปียมิตรอายุ
ไปที่บ้านของน้องก่อย่าอายุ๑๒
เหมือนกับว่าจะไปแสดงตัวขอคบหากับน้อง
แต่ทางครอบครัวของน้องปฏิเสธบอกน้องยังเด็กให้น้องเรียนหนังสือ
ก่อย่าเองก็ปฏิเสธ

ถ้ามายุ่งเนี่ยเดี๋ยวแจ้งความดำเนินคดีนะ
นายปิยมิตรไม่พอใจพกปืนด้วยไงคะ
ชักปืนออกมายิงน้องก่อย่าแล้วยิงตัวเอง
ตำรวจสนบังนาได้รับแจ้งตอนบ่ายวันนี้ค่ะ
ก็เลยไปตรวจสอบนายปิยมิตรบรรทาลุนหรือในต้องอายุ๓๐
เขาเป็นอาสารักษาดินแดนในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
กระสุนเนี่ยเข้าขมับซ้ายทะลุเบ้าตาเสียชีวิตเลยนะคะ
แต่น้องก่อย่าเนี่ยสิคะอายุเพิ่ง๑๓เรียนอยู่ม๒
ถูกยิงเนี่ยกระสุนเข้าคอแถวแถวกราม
แม่ของนายปิยมิตรผู้ก่อเหตุบอกว่ายอมรับว่าลูกแม่ไปจีบน้องก่อย่าจริง
แต่แม่ก็เตือนแล้วตอนเกิดเหตุเนี่ยแม่อยู่ในเหตุการณ์นะคะ
แม่บอกว่าเห็นกับตาลูกชายชักปืนออกมายิงน้องก่อย่า
แม่บอกจะคว้ามือลูกเนี่ยมันคว้าไม่ทันจริงค่ะ
ด้านคุณยายของน้องก่อย่าค่ะคุณยายบุญเรืองอายุหกสิบสี่คุณยายบอกว่านายปิยมิตรเนี่ยก็เป็นเพื่อนบ้านกันนะคะ
บ้านห่างกันแค่สามสี่หลังค่ะนายปิยมิตรมาที่บ้านก็คือเหมือนกับว่าตั้งใจจะมาแสดงตัวอยากคบหากับน้อง
แต่น้องก่อย่าเองก็ปฏิเสธนะคะทางครอบครัวก็บอกว่าอย่าไปคิดอะไรเกินเลย
น้องยังเด็กมากอายุสิบสามให้น้องเรียนหนังสือเถอะน้องก่อย่าก็ขอให้นายปิยมิตรเลิกโพสต์ข้อความแสดงตัวว่าเป็นแฟนน้องบนโลกโซเชียลด้วย
คือน้องเองก็ไม่ได้อยากจะคบหาทีนี้ก็พยายามจะคุยกัน
คุณยายบอกว่าบอกกับนายปียมิตรแล้วว่าอย่ามายุ่งกับน้องก่อย่าเลย
ถ้ายังยุ่งกับน้องอีกเนี่ยนะเดี๋ยวจะไปแจ้งความนะเท่านั้นแหละ
กระบอกเดียวกันเจาะขมับแล้วยิงตัวเอง
นี่นะคะทีมข่าวก็ไปตรวจสอบที่บ้านที่เกิดเหตุนะคะเจ้าหน้าที่ร่วมกับตันยูก็ได้มีการทำความสะอาดล้างคราบ
ลือดไปเรียบร้อยแล้วบ้านอยู่ในซอยกุศลศิลป์ถนนสรรพวุฒินะคะ ครับบ้านของน้องกอย่ากับบ้านของนายปิยมิตรคนก่อเหตุเนี่ยอยู่ห่างกันสักประมาณห้าสิบเมตรนะฮะบ้านนายปิยมิตรนี่อยู่ท้ายซอยนะครับ ส่วนบ้านของนายปิยมิตรกับบ้านของคุณยายน้องกอย่าซึ่งเป็นบ้านหลัง
ตุเนี่ยซึ่งอยู่กลางซอยห่างกันแค่ยี่สิบเมตรนะฮะ ท่านผู้ชมครับเราคุยกับน้าสาวของน้องกอย่านะครับเจ้าของบ้านหลังเกิดเหตุบอกว่าช่วงเกิดเหตุเนี่ยน้าไม่อยู่นะแต่ลูกชายเนี่ยอยู่นะครับลูกชายเป็นคนอุ้มหลานสาวไปส่งโรงพยาบาลนะครับ ค่ะ
ตอนนั้นไม่มีใครเห็นว่านายปิยมิตรเนี่ยมีปืนนะครับ
นายปิยมิตรชอบมาเกาะแกะกับหลานสาวเนี่ยบ่อยนะหลานสาวก็มาเล่าให้ฟัง
เพราะหลานสาวไม่ได้เล่นด้วย นะฮะ แต่นายปิยมิตรก็ชอบตามนะ ค่ะ
ส่องเฟซบุ๊กเฟซบุ๊กอะไรหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ
หรือคุณตาของน้องก่อย่าเนี่ยก็บอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
นายปียมิตรเนี่ยเคยมาชอบพี่สาวน้องก่อย่านะ
แต่หลังเนี่ยเปลี่ยนมาเกาะแกะกับน้องก่อย่าแทน
เตือนยังไงก็ไม่ฟังเดี๋ยวฟังนะฮะเสียงของคนในครอบครัวแล้วก็เพื่อนบ้านด้วยนะครับ
พอดีว่ามีพี่ชายเขานอนอยู่บนที่นอนเขาก็เลยรีบอุ้มน้อง ไปส่งโรงพยาบาลเพราะว่าคุณแม่เขาอะขับรถกลับมาพอดีไง
คือทุกคนเขารู้อยู่แล้วค่ะเพราะว่าเขาก็จะชอบเดินเลาะไปตามบ้านตามอะไรอย่างนี้
แล้วเขาก็จะบอก
เขามาจีบคนพี่ไอ้นั่นไม่ยุ่งไอ้นั่นก็ว่าไปเลยไม่ยุ่งมันไม่มันไม่ยุ่งไม่ใช่มันเด็ก
เพราะเด็กส่วนมากเด็กที่นี่มันเป็นเด็กที่ไม่ได้สนใจอะไรไงมันยังเด็กอยู่นะ
แล้วถ้าเราว่าลูกหลานเราเราก็แขกเราก็ว่าไปอย่าง
อืมอันนี้เราลูกหลานเราไม่ใช่
ตอนนั้นก็มีอยู่เป็นเพราะอาการมืนเมาอะครับ
ถือมีดไปหึงหวงหึงหวงนะครับ
พูดยังไงคะตอนนั้นที่เขาถือมีดออกไป
เขาก็ตะโกนตะโกนลั่นซอยครับว่า
ใครมายุ่งกับใครมายุ่งกับเมียกูใครมายุ่งกับเมียกู
ก็ไม่รู้ว่าเมียคนไหนใช่ไหม ใช่ครับผม
ก็ไม่รู้ว่าแฟนเขาคนไหนหรือใครใช่
ตอนนี้ตำรวจได้เชิญบุคคลแวดล้อมทั้งสองฝั่งเนี่ย

นะก็ขอให้ปลอดภัยก็แล้วกันนะคะส่วนนาย
ปียมิตรเนี่ยก็ส่งศพไปชนะสูตรตามขั้นตอนนะครับ
ตามขั้นตอนก็ต้องแจ้งข้อหาเรื่องพยายามฆ่ากับเรื่องอาวุธปืนเอาไว้ก่อน
แม้ว่าเจ้าตัวจะตายไปแล้วก็ตาม